กรณีเรื่องของการข่มขืนที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ผู้ก่อเหตุมักจะรู้จักกับเหยื่อ
มักจะเป็นคนที่คุ้นหน้าค่าตาของครอบครัว
เป็นคนที่เหยื่อไว้ใจด้วยซ้ำนะคะ
ล่าสุดค่ะเป็นตำรวจไปข่มขืนเด็กอายุสิบสองปีค่ะ
หนีโทษไม่พ้นกรรมตำรวจข่มขืนเด็กฆ่าตัวตาย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังไล่ไปเพราะคุณผู้ชมมันไม่ใช่แค่เรื่องแค่ว่า

มันเป็นระยะเวลายาวนานมากที่นายตำรวจคนนี้เนี่ย
ข่มขืนน้องคนนี้ เจ็ดปี ตั้งแต่น้องห้าขวบ ครับ โอ้โหอื
แล้วนายตำรวจนายนี้คุ้นหน้าค่าตาครอบครัวดีรู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีอะ
ไม่เคยคิดเลยว่าจะก่อเหตุแบบนี้คนที่เอาเรื่องนี้มาฟ้องแล้วเรียกร้องขอความเป็นธรรมก็คือยายของเด็กนะคะ
มูลนิธิปวีนาเนี่ยเป็นต้นเรื่องบอกว่า
มีหญิงวัยห้าสิบเจ็ดปีมาร้องทุกข์
บอกว่าหลานสาววัยสิบสองขวบถูกตำรวจนายหนึ่งข่มขืน
อวัยวะเพศฉีกขาดและอักเสบรุนแรง
ต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี
น้องมีอาการหวาดภาวะตลอดเวลา
และดาบตำรวจคนก่อเหตุเนี่ยข่มขู่ครอบครัวด้วย
ไม่ให้เอาเรื่องก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยค่ะ
ส่วนพ่อแม่ของน้องต้องโทษอยู่ในเรือนจำค่ะ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวเราสอบถามความคืบหน้า
คดีนี้กับพันธ์ตำรวจเอกนิดวิธินันทกิจผู้กำกับการสพสอยดาวนะคะ
เขาก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง
ดาบตำรวจลายนี้ข่มขืนเด็กวัยสิบสองปีจริง
มีการแจ้งข้อหาไปแล้วเป็นข้อหานัก
ให้ออกจากราชการอย่างไม่มีกำหนดแล้ว
และทำการส่งฟ้องสารเรียบร้อยแล้ว
เบื้องต้นศาลก็รับคำฟ้องแต่อนุญาตให้ประกันตัวสู้คดีออกไปแล้ว
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปหาคุณยายที่เป็นคุณยายของเด็กเนี่ย
ยายเล่าบอกว่ารู้จักกับตำรวจนายนี้มานานมากแล้ว
หลายปีแล้วรู้จักตั้งแต่หลานยังไม่เกิดนะคะ
รู้จักกันมานานขนาดนั้นแล้วก็เป็นตำรวจในพื้นที่มานาน
ชาวบ้านคุ้นหน้าคุ้นตากันดีทุกคนแหละ
ต่อมาค่ะพ่อแม่ของน้องเนี่ยของหลานเนี่ยถูกดำเนินคดีอยู่ในเรือนจำ

ดาบตำรวจคนนี้ชอบมาหาหลานที่บ้านแล้วก็บอกกับยายประจำเลยว่า
เอ็นดูหลานมันเอ็นดูเหมือนเป็นลูกสาวแท้เลย
พอตกค่ำก็ชอบมารับจะพาไปซื้อขนมขนม
หลานกลับมาบ้านก็ไม่ได้มีอะไรผิดสังเกตก็ปกติดี
จนกระทั่งสองสามเดือนที่ผ่านมาค่ะ
เอ๊ะทำไมดาบตำรวจนายนี้มาที่บ้านบ่อยขึ้น
ปกติก่อนหน้านี้ก็มาเป็นประจำอยู่แล้วนะ

ค่ำวันที่สามตุลาคมค่ะ
มาอีกบอกพาหลานสาวไปซื้อขนม
แต่พอหลานกลับมาคราวนี้ไม่ปกติแล้ว
ร้องไห้โฮเลยแล้วบอกยายบอกยายช่วยด้วย
ยายก็ถามอะไรลูกเกิดอะไรขึ้น

ยายหนูถูกนายตำรวจคนนี้ข่มขืนตั้งแต่ห้าขวบแล้วค่ะ
ห้าขวบยันสิบสอง เจ็ดปีเต็มที่ต้องเจอกับนรกบนดินแบบนี้ค่ะ
ยายบอกยายฟังแล้วหัวใจสลายเลยอะ
ช้ำใจมากที่หลานต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้
และก่อนเกิดเรื่องมีญาติเห็นตำรวจนายเนี้ย
ทำท่าเอานิ้วชี้ปาดไปที่คอตัวเอง

อารมณ์เหมือนกับว่าถ้าบอกใครตายแน่
กลัวพ่อเชียนเขาก็จะเรียกพ่อเชียนตลอดไง
หนูกลัวพ่อเชียร์ เป็นไรลูกกลัว
กลัวทำไมบอกบอกแม่สิลูก
ไม่เอาพ่อเชียนไม่ให้พูด
ก็เลยเค้นถามไม่ต้องกลัวลูกบอกแม่มา

เขาก็บอกเล่าให้ฟัง

เรียนแล้วกลับมาเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำเขาก็บอกเขาเลือดเขาออก
ถามออกตรงไหนลูกออกก้นหรือออกไหน
เป็นเมนนะมั้งก็บอกหลานอย่างนี้เนอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมนแม่
ก็ออกมาจากห้องน้ำแล้วมานอนเขาบอก

ทีนี้ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปหา
ภรรยาของดาบตำรวจที่ตกเป็นผู้ต้องหาด้วยนะคะ
ถามเอาเองสิคนก่อเหตุตายไปแล้ว

แหมเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องกระทบความสัมพันธ์อะเนาะ
ก็เลยไปที่บ้านเกิด ไปที่บ้านเกิดที่ร้อยเอ็ด
เราโทรไปสอบถามผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดร้อยเอ็ด

ได้รับแจ้งมาบ่ายสามโมงห้าสิบนาทีวันที่ยี่สิบตุลาคม

ด้านทิศเหนือโรงเรียนบ้านโคกศรีค่ะ